มาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้เป็นข่าวแมว
แต่หลายคนทำไมพี่แจ๊กรีนเอาข่าวแมวมาเล่า
ล้านคุณผู้ชมล่าสุดต้องเอาใจช่วยเพราะน้องแมวป่วย
ใช่คือนางดังจากการที่แบบเจ้าของนางเนี่ยค่ะจับแต่งนู่นนั่นนี่ ใส่เสื้อผ้าแปลก

เคยประกบใบเฟิร์นเป้อารักษ์พี่เท่งพี่โหน่ง
กับหนังเรื่องแคทอแวฟแบบว่ารักอะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ป่วยค่ะ
เจ้าของเขาเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ป่วยไปหลายโรคค่ะ
ไตเบาหวานเลือดออกทางเดินอาหาร
อยู่ห้องสัตว์ป่วยวิกฤตนะคะโรงพยาบาลสัตว์เกษตรนั่นเองค่ะ
ว่าตอนนี้ก็รักษาอยู่นะคะซึ่งก็น่าจะ คือก็ดูอาการอยู่เรื่อย

ใช่นะคะก็ขอให้หายป่วยไวเพราะว่าคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากนะคะ
ส่วนจอนนี่เนี่ยค่ะก็เป็นแมวเพศผู้อายุเก้าขวบพันสุพลักษณ์นะคะซึ่งหายากค่ะ
ความโดดเด่นก็คือนี่แหละค่ะคนก็มาจับแต่งแล้วก็คือนางฉลาดนั่นเองนะคะ
ถือว่าเป็นแมวซุปตานะที่สร้างสีสันบนโลกโซเชียลสร้างความสุขให้กับใครหลาย ๆ คนที่เล่นโซเชียลกันด้วยนะคะก็